คุณผู้ชมไปที่นครปฐมค่ะ

กางเกงในหายเป็นประจำเลย

เขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าลงทุน

ว่าคนร้ายไปขโมยชุดชั้นในนะคะ
ขโมยเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วก็สำเร็จความไคร่
แล้วก็ทิ้งกางเกงในเอาไว้ในห้องน้ำด้วยนะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
อายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ใส่เสื้อแขนยาวสีแดงกางเกงขายาวสีดำ

แต่จำหมวดอักษรและจังหวัดไม่ได้นะคะ
ขี่ไปจอดข้างบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
แล้วเนี่ยค่ะเดินไปหลังบ้าน
หยิบกางเกงในของผู้หญิงไปสองตัว
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปยืนสำเร็จความใคร่หลังจากนั้นก็ทิ้งกางเกงในไว้ในห้องน้ำแล้วก็หลบหนีไป
สามีไม่อยู่ออกไปขับรถสิบล้อ
ช่วงสายเมื่อวานนี้ผู้ชายคนนี้ย้อนกลับมาที่บ้าน

ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ
ก็ไปตะโกนเสียงดังเลยคนร้ายก็เลยตกใจ

บ้านพี่เขยของตัวเองก็คือนายสมชายสะทองเทียนอายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
นายสมชายเจ้าของบ้านก็เลยเรียกให้คนร้ายออกมา
แล้วก็ช่วยกันนะคะเอาไม้ไล่ตี
แต่คนร้ายก็ตวาดกลับเสียงดังบอกอย่าตีนะอย่าตีนะมีมือเหมือนกันนะ

ปล่อยให้คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

แต่คนร้ายก็สู้บอกว่าตัวเองก็มีมือเหมือนกันนะจะสู้นะ
สุดท้ายก็ต้องปล่อยคนร้ายให้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นางจิติมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะว่าก่อนหน้านี้
กางเกงในเอาไว้หลังบ้านแล้วก็หายเป็นประจำ

ติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวเลยค่ะ

แล้วก็เห็นพฤติกรรมเนี่ยคุณผู้ชมชัดเจนจริง
ร้อยตำรวจโทภัยรัฐเกษตรศรีรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรกระติบอำเภอกำแพงแสนบอกว่า
หลังจากนี้ชุดสืบสวนสอบสวน
จะเร่งติดตามหาตัวคนร้ายและขอสารออกหมายจับ
พร้อมทั้งต้องกระจายข่าวในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
ให้ระวังผู้ชายคนนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ลักษณะแบบนี้

บ้านหลังเดียวหรือบ้านที่มีผู้หญิงตามลำพัง
ใครที่เห็นก็ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตานะคะ